ดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจทำไมถึงมีแบบนี้นะ
แต่ว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งอายุเธอเนี่ยยี่สิบแปดปี
คือมีคนไปแจ้งเพจสายใหม่ต้องรอดแล้วก็ไปบอกว่าให้เข้าไปช่วยผู้หญิงคนนี้หน่อย
เนื่องจากว่าไปรู้มาว่าผู้หญิงคนนี้ถูกพ่อแท้ๆเนี่ยล่ามโซ่เอาไว้ไม่ให้ไปไหน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยสาเหตุเพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่ให้เธอไปหย่ากับสามีค่ะ

ใช่คือคล้ายกับเหมือนกับพ่อมีความคิดว่า
ผู้หญิงแต่งงานแล้วจะมาเลิกกับสามีไม่ได้
มันเป็นเรื่องที่ไม่ดี
คือก็เลยเหมือนกับว่า ต่อให้จะเข้ากันไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงก็ต้องทนอยู่ไป
โอ้เนี่ยถึงบอกไง เนี่ยสภาพอย่างนี้นะคะ ล่ามจริงๆ

คุณเอกพบเหลืองประเสริฐก็เลยลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าแห่งนี้นะคะ
ที่ถนนสุวินทวงศ์ค่ะอยู่เขตหนองจอกที่กรุงเทพนี่แหละ
คือพลเมืองดีไปบอกว่าไปพบว่ามีนางสาวเอนามสมมติอายุ ยี่สิบแปด ปี

ตอนที่คุณเอกพบไป นางสาวเอคนนี้อยู่ในสภาพอิดโรยนะ
ใบหน้าเขียวช้ำปากแตกส่วนที่ข้อเท้าข้างซ้ายคุณผู้ชมเห็นแล้วเนอะ
ถูกล่ามโซ่ด้วยเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะโซ่อะ

นางสาวเอก็เล่าแบบนี้ว่าคนที่ล่ามโซ่เธอคือพ่อแท้นี่แหละ
เพราะพ่อไม่อยากให้เธอมีแฟนใหม่เพราะอะไร
เธอบอกก็หกเดือนก่อนเอเล่าให้ฟังว่าเอเนี่ยไปขอแยกทางกับสามี
ซึ่งสามีคนนี้คบกันมาเก้าปีนะมีลูกด้วยกันสองคนด้วย
เอเล่าว่าที่ผ่านมาสามีไม่เคยให้เกียรติเธอเลย
ชอบด่าว่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคายต่อหน้าคนอื่น
ยังนอกใจเธอด้วยตอนที่ เธอเนี่ยกำลังตั้งท้องลูกคนเล็ก อืม
มีลูกสองคนใช่ไหม ตั้งท้องลูกคนเล็ก ค่ะ
สามีไปแอบมีอะไรกับเพื่อนข้างห้อง
โอ้โหเธอเลยตัดสินใจขอแยกทาง
แต่เธอบอกว่าพ่อเธอเป็นคนหัวโบราณมาก
ชอบบอกกับเธอว่าผู้หญิงเนี่ยแต่งงานแล้วต้องอดทน
นะถ้าเลิกกันจะทำให้พ่อแม่ถูกชาวบ้านนินทาได้
เก็บความช้ำใจนี้มาเรื่อยนะคะจนกระทั่งเธอทนพฤติกรรมสามีไม่ไหว
ก็เลยเอ้ายอมหย่าขอหย่าเถอะแต่สามีเนี่ยไม่ยอมเซ็นใบหย่านะคะ
ก็เลยออกไปเช่าห้องอยู่ตามลำพังแรกแรกสามีไม่ได้มาง้อ
จนสองเดือนก่อนเธอเนี่ยไปคุยกับเพื่อนชาย
ทีนี้สามีก็เลยมาง้อแต่เธอปฏิเสธไม่อยากกลับไปคืนดี
เพราะไม่อยากกลับไปอยู่สภาพแบบเดิม วันศุกร์ที่ผ่านมาเธอเล่าแบบนี้
อดีตสามีไปตามพ่อเธอมาค่ะแล้วบังคับให้กลับไปอยู่ด้วยกัน
พ่อมาถึงก็ไม่ฟังคำอธิบายอะไรของเธอบอกแต่ว่าให้กลับไปอยู่กับสามีซะ
เธอปฏิเสธตอนนั้นแหละพ่อเลยเข้ามาตบหน้าเธอหลายครั้ง
แล้วลากกลับไปที่บ้านแล้วล่ามโซ่เอาไว้แบบนี้เลยตัดสินใจอยากขอความช่วยเหลือจากเพื่อน
เนี่ยดูสภาพเธอปากเปิกแตกแล้วสภาพเนี่ยข้อเท้าก็ถูกล่ามโซ่อยู่แบบนี้
เลยไปขอเพื่อนค่ะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดนี่แหละ
ทางด้านของทีมงานเพจสายใหม่นะคะก็ไปพูดคุยแจ้งให้พ่อนางสาวเอทราบว่า
ล่ามโซ่และการทำร้ายร่างกายเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะพ่อ
อยากให้พ่อเคารพการตัดสินใจของลูกสาวซึ่งตอนนี้ลูกก็อายุตั้งยี่สิบแปดปีแล้ว
อยากให้พูดคุยปรับความเข้าใจกันในครอบครัวอะอย่างไรก็ตามสุดท้ายเขาบอกว่า
และลูกปรับความเข้าใจกันแล้วนะตัวนางสาวเอก็รู้ว่าตัวเองก็ผิดแหละ
แต่ก็อยากให้พ่อปลดซ่อออกได้ไหมแล้วก็เคลียร์ปัญหากันในครอบครัว
คืออยากให้พ่อเข้าใจว่าเธออยู่กับสามีเก่าไม่ได้จริงๆอะ นะคะ